ร้อยเอ็ดกับแม่ค้าไอเดียเด็ดเด็ดแบบไหนแล้วขายอะไรไปดูฮะนี่กำลังตำตำตำเลย
ตำอยู่กลางถนนอย่างนี้เลยเหรอคะ นี่ครับตำแล้วแบบ อร่อยเด็ด
แล้วมาพร้อมกับรถเก๋งคันนี้ถามว่าทำไมทำงี้
ทำไมขายยังไงกันล่ะเนี่ยนี่เป็นร้านตลอดขายส้มตำ
อ๋อเหรอ ขับรถขายส้มตำเลยเนี่ยฮะขายอยู่แถวเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะครับ
ชื่อว่าร้านสะดวกแซ่บส้มตำเปิดท้ายจ้า จริงๆครับ สะดวกจริง
แม่ค้านะครับก็คือคุณเจริญรัฐนะครับแม่ค้าส้มตำสาวสุดแซ่บคนนี้
เล่าว่าในช่วงวิกฤตโควิดสิบเก้ารายจ่ายภายในครอบครัวเยอะ
เลยต้องหาอะไรทำเพื่อสร้างรายได้จนเจอครอบครัว
คือเหมือนไปเสิร์ฟให้ถึงที่เลยเหรอ จริง
มันใช้เวลานานถูกไหม แล้วมันเซ็งใช่ไหม มันเซ็ง ใช่
เอาจริงนะส้มตำถ้าซื้อแล้วทิ้งไว้นานไม่ทานเลยมันจะไม่อร่อย
แบบนี้ตอบโจทย์ ไปถึงหน้าบ้านหน้า ร้านที่สั่งแล้วตำให้ตรงนั้น ค่ะ อุ๊ย
ถามว่ามีตำอะไรบ้าง ตำลาวก็มีตำปูปลาร้าตำป่าตำหมูยอตำ กุ้งสดโอ้โหตำอะไร อุ๊ยดูดิ
แต่ละอย่างเนี่ยราคาเริ่มต้นสามสิบบาทเท่านั้นเอง ราคาปกติเลยอะ
ใช่ครับเคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่น้ำปลาร้าของเขาเขาบอกว่าเป็นน้ำปลาร้าปรุงสำเร็จ
เป็นสูตรของแม่ยายที่เปิดร้านขายส้มตำที่จังหวัดมหาสารคาม
เรียกได้ว่าครบรสแซ่บนัวถูกปากลูกค้าที่มาอุดหนุน
จนเป็นที่รู้จักรายได้นะบอกเลยวันหนึ่งก็โอ้โหหลายพันอยู่นะ
พันสองพันอะ รายได้ดีเหมือนกันนะคุณต้องต้องบอกแบบนี้ว่าเดี๋ยวนี้บางคน
หาอาชีพด้วยการแบบเราไม่มีรถเข็นต้องซื้อไหมคุณก็อาจจะไม่ต้องซื้อรถเข็น
ใช้เป็นรถที่มีอยู่อยู่แล้วก็เอามาทำมาหากินแบบนี้ได้เหมือนกันเนาะ
คือทำแบบนี้ไปก่อนนะในช่วงวิกฤตแบบนี้ที่ไม่สามารถเปิดร้านได้หรือยังไม่สามารถลงทุนเยอะได้
ผมว่ามันก็ตอบโจทย์เหมือนกันกับยุคนี้สมัยนี้
แล้วเดี๋ยวนี้เริ่มมีแบบนี้เยอะมากขึ้นแล้วมันก็สะดวกสบายต่อทั้งลูกค้าอย่างเราด้วย
ก็รถบริการไปถึงที่ปกติแล้วก็เป็นรถเข็นเนาะเป็นแบบว่าอะไรต่างแบบนี้บ้าง
แต่ว่าอันนี้เป็นรถยนต์เลยก็สะดวกดีเหมือนกันอาจจะไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะแบบที่คุณชนะบอกนี่แหละนะ